เมื่อวานี้กลุ่มหลอมรวมประชาชน
เขาไม่ได้ไปชุมนุมที่ลานคนเมืองแต่เขาไปที่นี่
เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่สัญลักษณ์ทางการเมืองฮะ
คณะหลอมรวมประชาชนนำโดยคุณจตุพรพรมพันธ์ครับ

คุณจตุพรแก่นำกลุ่มบอกว่าการมาชุมนุมที่แยกราชประสงค์
ตรงนี้มันคือสัญลักษณ์ทางการเมือง
อยากจะสื่อให้ประชาชนเห็นว่าแปดปีที่ผ่านมา
การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์นะ
สร้างแต่ความเสียหายและสร้างความแตกแยก
ถ้าไม่หยุดยั้งอำนาจสามปครับ
คุณจตุพรบอกว่า หกเจ็ดกันยายน นี้คุณดูนะจึงจะ ต้องมา ที่แยกราชประสงค์
จะมีการนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนุนมาตราสองร้อย
จะตัดอำนาจสวการเลือกนายกรัฐมนตรี
เข้าสู่การประชุมรัฐสภาเชื่อว่า
จะไม่สามารถปิดสวิตช์สวได้ครับนะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าวันที่สารรัฐธรรมนูลนะครับ
วินิจฉัยชี้ขาดวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

มันจะเป็นจุดแตกหักของสังคมแน่นอน
กลุ่มเนี่ยจะเดินหน้าชุมนุมอย่างต่อเนื่อง
กว่าจะบรรลุชัยชนะนะครับ
แล้วจตุพรคุณจตุพรก็ประกาศต่อนะฮะ
ว่าเมื่อวานนี้ขอยุติก่อนสามทุ่มเท่านั้น
และจะชุมนุมอีกที สิบเอ็ด กันยายนครับ